ได้เวลาในการตรวจสอบสภาพอากาศกับคุณคุปตนันแล้วสวัสดีนะครับ
สวัสดีทั้งสองท่านนะครับแล้วก็สวัสดีคุณผู้ชมทางบ้านด้วยครับ ครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับไปญี่ปุ่นมาเจอฝนหรือเปล่าฮะ

เมืองไทยของเราก็ไม่หนักไม่แพ้กัน

ตรงตามที่เขาพยากรไว้
บ้านเราก็เป๊ะเช่นเดียวกันฝนตกช่วงนี้ฮะ
ถูกต้องครับแล้วก็เมื่อวานนี้มีข่าวมีการบอกว่า
ตอนนี้เนี่ยเมืองไทยของเราอาจจะต้องเตรียมรับมือพายุถึงสามลูก
มีจริงหรือเปล่าเดี๋ยววันนี้มาตรวจสอบกันหน่อยนะครับ
โอกาสการเข้าของพายุในเมืองไทยของเราหลังจากนี้
มีมากน้อยแค่ไหนจุดไหนจะได้รับผลกระทบกันบ้าง
แต่แน่นอนนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นกับเมืองไทยของเรา
อย่างที่ได้คาดการณ์ไว้ตั้งแต่สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับว่า
ในพื้นที่อีสานตอนบนในพื้นที่ภาคเหนือตอนบน
ก็จะเป็นผลที่มีการเหนียวนำเอาลมหนาวจากบริเวณประเทศจีน
ลมหนาวมาเจอกับอากาศชื้นในตอนเช้าก็สามารถที่จะทำให้
เกิดสายหมอกเกิดขึ้นได้อย่างภาพที่เห็นเมื่อสักครู่นี้
ส่วนนี้ครับเป็นภาพถ่ายดาวเทียมนะครับแสดงการก่อตัวของกลุ่มเมฆที่มีการก่อตัวขึ้นเหนือท้องฟ้าเมืองไทยของเรานะครับ
จะพบว่าขณะนี้เองมีบางจุดบางพื้นที่มีฝนตกอยู่
ไม่ว่าจะเป็นในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานฝั่งตะวันออกนะครับภาคตะวันออกภาคใต้
ตอนกลางจนถึงตอนล่างใครอยู่บริเวณดังกล่าวก็ระวังกันหน่อยนะครับ
จุดหลักตอนนี้ที่ต้องระวังเรื่องของสายฝนก็คือบริเวณทางตอนกลางของประเทศนะครับ
เพราะว่าบริเวณดังกล่าวเนี่ยเป็นบริเวณที่ได้รับอิทธิพลจากลมหนาวครับ
ที่ตอนนี้ยังคงมีการแผลลงมาเป็นระยะนะครับ
แผลลงมาในครั้งนี้ก็ไม่สามารถที่จะแผ่ได้มาเต็มที่เท่าไหร่นักนะครับ
เพราะว่าสิ่งสำคัญก็คือการแผลลงมานั้นมาเจอกับ กระแสลมที่หอบเอาความชื้นมาจากทะเลนะครับ

มาเจอกันแบบนี้บริเวณตอนกลางประเทศนะครับ
ก็จะเป็นจุดเจอกันพอดีก็จะทำให้เกิดความแปรปวนสภาพอากาศเกิดขึ้น
ดังนั้นในระยะนี้นะครับในพื้นที่ตอนกลางประเทศนะครับ

รวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนล่างภาคอีสานตอนบนเนี่ยนะครับ
อาจจะต้องระวังหน่อยเพราะว่าเป็นจุดที่ในระยะนี้
อาจจะมีเรื่องของฝนฟ้ากระนองฟ้าร้องฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้นะครับ
นี่คือสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นหลังจากนี้เป็นต้นไป
เพราะว่าเราจะก้าวเข้าสู่ฤดูหนาวกันแล้วนะครับ
นี่คือภาพรวมสถานการณ์ฝนเมื่อวานนี้
ส่วนวันนี้พบว่าฝนในบริเวณพื้นที่อีสานตอนบนหายไป

ตอนบ่ายอาจจะร้อนหน่อยตอนเช้าอาจจะรู้สึกเย็นนะครับ

ถ้าหากสังเกตดูดีจะสังเกตว่าบริเวณทะเลจีนใต้
มีลักษณะของ กลุ่มฝนเนี่ยนะครับ
มีการรวบรวมเอาสายฝนรวบรวมเอาความชื้น

จุดนี้คือพายุลูกใหม่นะครับที่ก่อตัวขึ้น
มีการคาดการณ์แบบนี้ว่าพายุลูกนี้
มีลักษณะเคลื่อนที่เหมือนพายุลูกที่แล้วเลยนะครับ
โดยจะเคลื่อนที่เข้าสู่บริเวณอ่าวตังเกีย
หลังจากนั้นเนี่ยนะครับก็จะมีทิศทางเคลื่อนที่เข้ามาสู่บริเวณประเทศเวียดนามแต่ทีนี้เนี่ยนะครับ
สิ่งสำคัญก็คือลมหนาวนั่นเองนะครับ
มีการคาดการณ์ว่าในช่วงดังกล่าวเนี่ยนะครับคือ สิบห้า สิบหก คือช่วงเวลา
ที่พายุลูกนี้จะเคลื่อนตัวสู่บริเวณอ่าวตังเกียก็จะมีการดูดเอาลมหนาวจากบริเวณทางตอนบนลงมาด้วย ซึ่งนี่แหละครับถ้าหากลงมาแรงก็จะมาเก็บเอาความชื้น
ที่จะทำให้พายุลูกนี้มีพลังงานแล้วก็มีความรุนแรง

แล้วก็เส้นทางพายุก็จะเบี่ยงลงมานะครับ
เข้าสู่บริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนกลางแทน
แต่ถ้าหากลมหนาวในช่วงนั้นอ่อนกำลังพอดี
พายุก็จะมีโอกาสซ้ำรอยเดิมนะครับ
ก็คือเข้าสู่บริเวณพื้นที่ทางตอนบนของประเทศไทย

ดังนั้น สิบห้า สิบหก นี้ใครอยู่บริเวณดังกล่าว
ติดตามการพยากรณากาศด้วยนะครับ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาวในเช้าวันนี้ครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ